ที่ชนบุรีเนี่ยมีสามีนะฮะไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองชนบุรีนะครับ
ต้องการขอความเป็นธรรมเนื่องจากภรรยาเนี่ยไปคลอดลูก
คลอดลูกด้วยการผ่าตัดนะฮะภรรยาเนี่ยเสียชีวิตแต่ว่าลูกเนี่ยรอดนะฮะ
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับมีผู้ที่ไปแจ้งความนะครับ
นายพโนมนเอี่ยมสุนทรนะฮะซึ่งคือสามีของนาง
สาวชนิดาธเนศอนันต์ชื่อเล่นชื่อบุ้งกี่นะครับ
นางสาวชนิดาหรือว่าบุ้งกี่เนี่ยอายุยี่สิบแปดปี

วันนี้สามีคือนายพโนมนเนี่ยไปกับพี่สาวของนางสาวชะนิดานะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองชนบุรีนะฮะ
หลังจากที่นางสาวชนิดาคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี

แล้วนางสาวชะนิดาเสียชีวิตทางญาติก็ติดใจสาเหตุ
เนื่องจากที่ผ่านมานางสาวชนิดาญาติบอกว่าเขาก็มีสุขภาพแข็งแรงปกติดี

ระหว่างที่ตั้งท้องมาจนคลอดนะครับหลังจากผ่าคลอดออกมาแล้วนะครับ
ลูกชายก็แข็งแรงดีนี่คือผู้ตาย

ซึ่งเป็นแม่ของน้องที่คลอดออกมานะครับ
คือลูกก็แข็งแรงแต่ว่านางสาวชนิดาเนี่ยแม่เนี่ยเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
ทางโรงพยาบาลระบุสาเหตุว่าเสียชีวิตเนื่องจากน้ำคร่ำไหลย้อนเข้าปอด

อันนี้ทางมุมที่สามีเขาบอกนะครับ
หลังจากนั้นเรื่องนี้ก็ได้รับการเผยแพร่ออกไปผ่านทางสังคมออนไลน์
นายพโนมนสามีนะครับแล้วก็แม่ของนางสาวชนิดาได้นำศพของนางสาวชนิดาไปผ่าชนะสูตร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับ
ส่งไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ก็ไปคุยกับสามีของผู้ตายนะครับ
เขาได้เล่าช่วงเวลาย้อนหลังแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าได้พาภรรยาไปฝากท้องที่คลินิกแห่งหนึ่งเมื่อเจ็ดเมษายนนะครับ
ซึ่งกำหนดคลอดเนี่ยคือสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะฮะ
แล้วภรรยาเนี่ยเจ็บท้องวันที่สี่พฤศจิกายน
ก็ไปโรงพยาบาลไปถึงตอนตีห้า หมอให้นอนดูอาการสองชั่วโมง

กว่าก็เลยย้อนกลับมาโรงพยาบาล

เย็นเนี่ยหมอตัดสินใจผ่าคลอดนะ
จากนั้นหกโมงเย็นลูกชายซึ่งตั้งชื่อว่าน้องคุณนะครับ
ก็คลอดออกมาด้วยการผ่าตัดทีแรกตั้งใจว่าจะคลอดธรรมชาติ ค่ะ
ทุ่มออกจากห้องผ่ามีไข้ปวดหัวเจ็บแผล
ภรรยาเนี่ยเริ่มมีอาการตาลอยนะครับ
ทุ่มเริ่มหายใจทางปากปวดขาปวดตัวทุลนทุลาย
แล้วภรรยาก็ช็อกตาค้าง
ทุ่มฮะ ปรากฏว่านางสาวชนิดาเนี่ย
สามีบอกว่าหยุดหายใจไปสองครั้งต้องปั๊มหัวใจกระทั่งเที่ยงคืนถูกย้ายไปห้อง ไอ ซี ยู
แล้วก็ไม่ได้สติสุดท้าย เวลาตีห้าของวันต่อมา
คือวันที่หกพฤศจิกายนนะฮะก็เสียชีวิตลงนะครับ
นายพนมนบอกว่า ช่วงที่ภรรยามีอาการเจ็บปวดอย่างหนัก
ตอนนั้นทุลนทุลายมากนะพยายามเรียกหาเขานะครับค่ะ
แล้วก็พูดบอกว่าพ่อเนี่ยแม่เนี่ยปวดมาก
ช่วยทำอะไรหน่อยได้ไหมไปซื้อยามาให้แม่กินก็ได้

นี่เขาเล่าไปก็ร้องไห้ไปนะครับ
ที่คุยกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาทำได้แค่บอกพยาบาลบอกว่า
ขอยาแก้ปวดหน่อยได้ไหมภรรยาผมปวดมาก
เพราะตอนนั้นไม่มีหมอขึ้นมาตรวจภรรยาสักคน
ปล่อยให้นอนทรมานอยู่ พอภรรยาเสียชีวิต
รับว่าตอนนั้นตกใจมากแล้วก็เสียใจมาก
ทำอะไรไม่ถูกไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

มาถึงโรงพยาบาลมาคลอดกับมือหมอแท้
แล้วตอนนี้ที่ยังคาใจแล้วก็แทงใจมาก
ก็คืออยากรู้ว่าภรรยาของเขาเนี่ย
คลอดลูกออกมาด้วยการผ่าคลอดเนี่ย
เขามากเพราะภรรยาเขาไม่มีโอกาส
แม้แต่จะเรียกตัวเองว่าแม่
หลังจากที่ได้คลอดลูกออกมาแล้ว
ไม่มีโอกาสได้ให้นมลูกก็ต้องมาเสียชีวิต
คือมีช่วงแรกช่วงเดียวครับเรียกผมว่าพอแค่นั้นแหละเจ็บ ปวดทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหม เขาบอกผมอย่างเงี้ย ทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมขอยาหน่อยได้ไหมยาพาราได้ไหม

ที่พยาบาลบอกจะเอาขึ้นมาให้เนี่ยนะ

ผมอยากรู้ว่าเขาได้เห็นหน้าลูกเขาไหม

คลอดลูกออกมาแล้วแม่เสีย

ผู้ตายนะครับคือนางสาวชะลิดานะครับ

ก็เล่าทั้งน้ำตาเหมือนกันนะครับบอกว่ายังทำใจไม่ได้

แต่ตอนนี้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวมากนะครับ

การปฏิบัติงานล่าช้าของโรงพยาบาล

ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรออกมานะครับ

เกิดจากน้ำคร่ำไหลย้อนเข้าปอด

แม่บอกว่าได้จุดทูบถามลูกสาวนะฮะ
คือจุดทูปถามลูกสาวว่า

เพราะตอนนั้นรู้สึกมืดแปดด้านแล้วก็รู้สึกผิด

แล้วอยู่แม่ก็รู้สึกเย็นที่แก้ม
เหมือนกับลูกเนี่ยมาหอมแก้มแม่

คล้ายกับกลิ่นดอกไม้โชยมานะครับ

เป็นกลิ่นเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้

แม่จำได้ตอนนั้นแม่เนี่ยหอมศพลูก

แม่ก็เลยเชื่อว่าลูกสาวเนี่ยคงรับรู้

นำศพลูกสาวเนี่ยส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียด

ซึ่งสิ่งที่แม่ติดใจโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ

ทางโรงพยาบาลที่รับรู้ความผิดปกติ

ทำไมตัดสินใจผ่าคลอดช้า

พอผ่าคลอดแล้วเนี่ยทำไมส่งลูกสาว

ทำไมไม่รอดูอาการของลูกสาวให้นานกว่านี้ก่อน

ห้องพิเศษที่ส่งลูกสาวไปเนี่ย

การช่วยชีวิตในภาวะวิกฤต
ทำให้ลูกสาวเธอหยุดหายใจ

ทำให้อาการของลูกสาวแย่ลงไปอีก
ไม่ออกเห็นหน้าหลานมันก็ อย่างน้อยอย่างน้อยก็เหลือหลานไว้ให้แต่ ตอนนี้มันยัง มันผิดพลาดตรงไหนไม่อยากรู้ว่ามันผิดพลาดตรงไหน

แล้วอะน้องปากของลูกก็

โดยการผ่านอย่างนี้มัน

ซึ่ง
หลังจากที่ส่งร่างไปชนะสูตรแล้วนะคะครอบครัวก็รับร่างนางสาวชนิดา
บำเพ็ญกุศลที่วัดในจังหวัดชนบุรี
แม่ก็มีการทำพิธีจุดทูบเชิญดวงวิญญาณลูกสาวกลับบ้านค่ะ
คือจังหวะที่ร้องเรียกชื่อลูกเนี่ยแม่ก็ร้องไห้ไปด้วยแทบขาดใจนะคะ
แม่บอกลูกสาวด้วยนะบอกว่าให้หนูช่วยโดนบันดาลด้วยนะ
ให้การตรวจพิสูจน์ครั้งนี้เนี่ยรู้สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงให้ได้
หนูเป็นยังไงขอให้ผลพิสูจน์ออกมาตาม ตามความเป็นจริงนะลูก
โดยช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะครอบครัวก็นำร่างของนางสาวชนิดา
กลับไปแช่ลงเย็นก่อนที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งค่ำนี้เนี่ยยังไม่มีการสวดพระอภิธรรมนะคะ
ซึ่งคุณแม่ของผู้ตายบอกว่าถ้าโรงพยาบาลไม่ออกมารับผิดชอบจะไม่ยอมเผาศพลูกสาว
เก็บเอาไว้แบบนี้จนกว่าจะได้รับความเป็นธรรม
ส่วนผู้สื่อข่าวเองก็ประสานไปยังโรงพยาบาลนะคะต้องการที่จะฟังคำชี้แจงเหมือนกัน
ซึ่งก็ได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลบอกว่า
เบื้องต้นมีการประสานไปยังสามีของผู้ตายแล้วเพื่อขอนัดเจรจา
ก็ได้รับคำตอบจากสามีผู้ตายว่าตอนนี้ยังไม่พร้อม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ครอบครัวของผู้ตายเดินทางมากรุงเทพเพื่อรับศพค่ะ
ก็เดี๋ยวลองฟังคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลอีกทีนึงนะครับ